เมื่อวานนี้ค่ะที่วัดตรีทศเทพค่ะได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
รองตีพันธุ์ตำรวจโทจตุพรพร้อมกับภรรยา
ที่ได้เสียชีวิตจากกรณีอุบัติเหตุจากการถูกเสียเบ้นเนี่ยขับรถชนเนี่ยนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะครอบครัวก็ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า
กระหม่อมให้รับน้องแพรลูกสาวคนเล็กเนี่ยนะคะที่บาดเจ็บไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ด้วยนะคะ
วันนี้เวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกาที่วัดตรีทศเทพถนนประชาธิปไตย
แขวงบางขุนพรหมเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
พันตำรวจโทจตุพร งามสุวิชากุลหรือว่ารองตีอดีตรองผู้กำกับการ สอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปราม
อายุ สี่สิบแปด ปีนะคะ ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ พร้อมกับนางนุชนาถงามสุวิชากุล อายุ สี่สิบสาม ปีผู้เป็นภรรยา
ก็มีครอบครัวแล้วก็แขกเรือนะคะจากหลายภาคส่วนเข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมากอาทิเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายสังกัด
เพื่อนร่วมชั้นเรียนของนางสาวสุภาพิษงามสุวิชากุลหรือว่าน้องพลอย
ลูกสาวคนโตอายุ สิบหก ปีจากโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ค่ะ ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงเป็นเกียรติแก่ผู้เสียชีวิตและครอบครัว
โดยพลตำรวจโทสุทินทรัพย์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เป็นประธานในพิธี ร่วมกับพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดช ผู้บังคับการปราบปราม
โดยนางสาวสุภาพิษก็ได้ขึ้นกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพแก่บิดาและมารดาที่เสียชีวิต
ทางนี้รายงานข่าวแจ้งว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับเด็กหญิงพิชาภางามสุวิชากุลอายุ สิบสอง ปีหรือว่าน้องแพรลูกสาวคนเล็กนะคะ
ของพันตำรวจโทจตุพรที่บาดเจ็บจากอุบัติเหตุดังกล่าว
และขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านของนายสมชายเวโรจน์พิพัฒน์เจ้าของโรงงานอะไหล่รถยนต์นะคะที่ขับรถเบนซ์พุ่งชนรถยนต์ของพันตำรวจโทจตุพรหรือว่ารองตีเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาก็ได้มีการทำพิธีบวชหน้าไฟ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตด้วย
จากการสอบถามนางสาวภาวินีงามสุวิชากุลพี่สาวของพันตำรวจโทจตุพรก็บอกว่าเวลานี้ครอบครัวได้อโหสิกรรมให้กับนายสมชัยแล้ว
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานายสมชายก็ใส่ใจดูแลครอบครัวแล้วก็สำนึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
ส่วนเรื่องคดีเนี่ยก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
สำหรับอาการบาดเจ็บของน้องแพรลูกสาวคนเล็กที่ยังรักษาตัวอยู่ตอนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับแล้วนะคะ
สัญญาณชีพเป็นปกติก็เริ่มตอบโต้พูดคุยได้บ้างเป็นบางครั้ง

ส่วนน้องพลอยลูกสาวคนโตตอนนี้สภาพจิตใจยังคงแย่
แต่ก็ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาก็มีความเป็นห่วงน้องสาวนะคะ
ก็อยากให้น้องปลอดภัยแล้วก็หายเร็วค่ะ
ขณะที่พระสมชายกล่าวว่าได้บวชหน้าไฟ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสอง
ขอยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยอมรับกับผลกรรมต่างที่จะตามมา
วันนี้เนี่ยทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
โดยขณะที่มีการขึ้นวางดอกไม้จันทร์
ก็ได้ให้คำมั่นสัญญาแล้วก็ขออโหสิกรรมกับเรื่องที่เกิดขึ้น
บอกว่าจะรับดูแลลูกทั้งสองของผู้เสียชีวิตให้ดีที่สุด
หลังจากศึกออกมาจะเตรียมตัวเข้าพูดคุยกับทางญาติผู้เสียชีวิตอีกครั้งนะคะ